เที่ยวไทยมีเฮว่ามีการปรับแก้แล้วนะครับ
แล้วก็มองว่าศิลปะวัฒนธรรมมีลักษณะเป็นพลวัตที่พัฒนาตามยุคสมัย
เพื่อให้มีการสืบทอดต่อไป
นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ใช้ตัวละครโขนเป็นตัวเดินเรื่อง
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมนะครับว่า
หลังจากทราบเรื่องดังกล่าวกระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้นิ่งเฉย
โดยได้มีการเชิญทั้งฝ่ายผู้ผลิตและฝ่ายที่เห็นต่างเรื่องความเหมาะสม
แก่ศิลปินแห่งชาติแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโขน
มาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับเปิดใจรับฟังข้อคิดเห็น
ของแต่ละฝ่ายอย่างเต็มที่ ซึ่งก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า

ภาพที่เพิ่มเติมเข้ามาทดแทนก็ไม่ได้ทำให้ความเพลิดเพลินลดลง
โดยกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้นำเรื่องดังกล่าว
รายงานต่อนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
พร้อมยืนยันว่าโขนเป็นวัฒนธรรมของทุกคน
ที่สามารถพัฒนาได้ วัฒนธรรมเนี่ยเป็นพลวัต มันถ้าอยู่เฉยๆมันก็นิ่งแล้วมันก็ตายไป เพราะฉะนั้น จากโขนที่เราเคยมีสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็มีจดหมายเหตุชาวต่างประเทศที่พูดถึงโขนการแสดงในสมัยอยุธยาเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการพัฒ
รูปแบบการแสดงไปเรื่อยๆ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่าศิลปะวัฒนธรรมทุกสาขาที่มีอยู่เนี่ย
สามารถสืบทอดได้ แล้วก็จนมาเป็นมรดกของรุ่นเราเนี่ย
ก็ด้วยบรรพบุรุษที่ สั่งสมแล้วก็มีการพัฒนา
นายวีระกล่าวอีกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายว่าเรื่องวัฒนธรรม
มีทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้วก็ฝ่ายที่ต้องการพัฒนาเปลี่ยนแปลง
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เข้าใจถึงความเห็นต่างนะครับ
แต่ก็อยากให้ทั้งสองเดินควบคู่กันไป
แต่การพัฒนาก็ควรที่จะมีกรอบซึ่งต้องคิดร่วมกันในสังคม
เพียงแต่ศิลปินแต่ว่าประชาชนก็ควรมีส่วนร่วมด้วย
จากนั้นกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เตรียมแผนเผยแพร่องค์ความรู้
และกิจกรรมโขนเพื่อสร้างความเข้าใจ
ทั้งในมิติการอนุรักษ์ส่งเสริมและสร้างสรรค์ให้กับเด็กและก็เยาวชนเพิ่มมากขึ้นครับ